คุณผู้ชมฮะมีเหตุคนร้ายอาศัยช่วงเวลาที่ห้างใกล้ปิดเหมือนกันนะครับ

ใช้อาวุธปืนจี้ชิงเงินในธนาคารกรุงไทย

ตอนเย็นสี่โมงเย็นเกิดเหตุคนแทงกัน

ได้เงินสดไปประมาณถึงหกแสนบาทนะครับ
ก่อนที่จะหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล

นี่คนร้ายนะฮะพยายามที่จะขู่พนักงาน
พนักงานก็ต้องส่งเงินให้นะครับ
กล้องวงจรปิดของธนาคารกรุงไทย
สามารถจับภาพคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
รูปร่างสันทัศน์ไม่สูงนักนะครับ
เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำ
แล้วก็ใส่หมวกแก๊ปสีดำสวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็ถือถุงอะไรแบบนี้นะฮะเดินเข้ามาในธนาคาร
ช่วงเวลาสักประมาณสองทุ่มสี่สิบสองนาที
ใช้อาวุธปืนจี้บังคับให้พนักงาน
กำลังเดินทางกลับบ้านหลังเลิกงานเนี่ย

จากนั้นได้ยื่นถุงผ้าสีขาวที่เตรียมมา

ขู่ให้พนักงานผู้ชายเปิดตู้เซฟ

คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับ
หลังได้เงินไปแล้วก็หลบหนีไปทางด้านหลังของห้างนะครับ
พลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่น

เปิดเผยหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าที่เกิดเหตุอยู่ชั้นสามของห้าง
ตรงนั้นก็เป็นบริเวณของธนาคารต่างแล้วครับ
โดยพนักงานธนาคารให้การนะครับว่า
ธนาคารปิดทำการเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา
ตามเวลาที่สวบคเขาก็กำหนดเหมือนกันนะ
ธนาคารในห้างก็ปิด สิบแปด นาฬิกา
แต่ว่าก็ยังมีพนักงานบางส่วนเคลียร์งานอยู่
ตรวจสอบความถูกต้องของการทำธุรกรรมการเงินของลูกค้าอยู่นะครับ
เรื่องต้นคนร้ายก่อเหตุคนเดียว
แล้วก็ได้เงินไปประมาณหกแสนบาทนะครับ
ใช้อาวุธอะไรในการชิงทรัพย์ครับผม
ก็เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าเป็นอาวุธปืนจริงหรือเปล่า
เพราะว่าดูจากคำให้การแล้วก็จากจากจากกล้องยังยังไม่ชัด

คนเดียวตอนนั้นที่ตอนนี้เห็นคนเดียว

แต่ว่าตำรวจก็บอกว่าเห็นคนเดียวนะครับในกล้องวงจรปิดนะครับ
โดยผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่ก็เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางห้าง
พบว่าคนร้ายได้มาเดินดูลาดลาวอยู่หลายรอบ
บริเวณอยู่ธนาคารเนี่ยนะฮะชั้นสามเนี่ยนะครับแล้วก็รอจังหวะที่ธนาคารนั้นปิดทำการ
จากนั้นนะครับเมื่อพนักงานบางส่วนเปิดประตูเพื่อจะกลับบ้าน
คนร้ายได้ฉวยโอกาสวิ่งสวนเข้ามา
ขู่พนักงานให้กลับเข้าไปภายในธนาคาร
แล้วก็จี้บังคับให้พนักงานส่งเงินให้
ตามที่เห็นในกล้องวงจรปิดภายในธนาคารนะครับ
ซึ่งขณะนี้เองชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่
ก็แกะรอยตามคนร้ายแล้ว
คาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้นะครับ
นี่ก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ห้างแห่งนี้